บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

มาเติมความแซ่บมื้อบ่ายกันแบบนี้กับเราสองคนเช่นเคยนะคะ
อยู่กับพลอยแล้วก็เชอรี่สุดสวยค่ะ

ค่ะอยากสวยคนเดียว โอ้ยใจร้าย
คุณผู้ชมค่ะมาเสิร์ฟข่าวแซ่บข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะ
สำหรับพี่แอนทองประสมและหลายคนรู้ดีแหละว่าเธอได้รับฉายาเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง
แต่ตอนนี้เธอพ่วงอีกหนึ่งตำแหน่งนั่นก็คือเทพีแห่งโชคลาภ
เหตุเพราะว่าเมื่อวันเปิดตัวธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ
หลายคนได้เลขเด็ดเลขโดนจนถูกหวยกันมาแล้วนะคะ
รายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะเจ้าแม่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เทพีแห่งโชคลาภนะคะสำหรับพี่แอนทองประสม
ดูได้จากล่าสุดที่พี่แอร์เนี่ยเพิ่งจะควงแฟนนุ่มเอธินพันธ์
เปิดตัวธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครบวงจร
ซึ่งจะด้วยความบังเอิญหรือยังไงก็ไม่ทราบนะคุณ
แต่เมื่อวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานี่แหละ
เป็นวันหวยออกใช่ไหมรางวัลเลขท้ายสองตัว
ก็ให้ไปตรงกับจำนวนประทัดที่จุดในงานเปิดตัว
รวมถึงเลขซอยที่ตั้งโครงการแบบพอดิบพอดีด้วย
ซึ่งก็มีหลายคนนะคะเข้ามาแสดงความดีอกดีใจที่ถูกรางวัล
ในขณะที่บางคนก็เสียดายที่ไม่ได้ตามเลขเด็ดจากนางเอกสาวนะคะ
งานนี้ก็ทำเอาเจ้าตัวดีใจที่หลายคนเนี่ยได้รับโชคกันอย่างทั่วหน้า
แต่สำหรับตัวเธอเองบอกว่าไม่ได้เสี่ยงโชคกับเขา
เพราะเป็นคนไม่ค่อยมีดวงด้านนี้สักเท่าไหร่นักนะคะ
ส่วนเรื่องงานวิวาที่หลายคนลุ้นตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดทั้งสิ้นนะคะ
แอนไม่ได้เล่นค่ะ ปกติเป็นคนไม่ค่อยมีดวงพวกนี้อยู่แล้วค่ะ
ก็ไม่น่าเชื่อว่าแฟนคลับแอนในงานคนในงานเกือบทั้งหมดนะคะซื้อหมดเลย

เป็นเจ้าแม่ไม่ส่วนใหญ่แฟนคลับเขาชอบเอาแบบ
บางทีแอนแบบคุยแล้วแอนยกมือยกไม้อะไรอย่างนี้
เขาก็เอาอะไรอย่างนี้ไปตีแล้วมันก็ได้

ก็มีแบบร้านชุดเจ้าสาวมาเต็มเลย
มาแบบแบบหรือว่าไปไหนโรงแรมก็จะแบบว่า
รู้ข่าวก็จะมาแบบเรียนแบบเชิญ
โอ้ยังอีกนานโดนคุณเอหลอกก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
แซวเล่นค่ะก็ยังอีกพักหนึ่งนะคะ
ยังไม่ได้เริ่มคิดอะไรแม้แต่สเต็ปเดียวเลยอะค่ะ
แต่โดยทั่วไปแอนยุ่งยากกับการทำละครมาเยอะแล้ว

ไม่เอาทำให้ตัวเองเหนื่อยทุกข์ยาก อืมเฮงตั้งแต่เพิ่งเริ่มเปิดโครงการเลยเนาะ เนาะเนาะเนาะต่อไปต้องตามเลขจากพี่แอนบ้างแล้วนะคะงวดต่อไปหนึ่งตุลาคม อันนี้ชี้ทางอะไรหรือเปล่าพลอย ก็ติดตามได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีจริงๆก็มีเลขเด็ดให้ดูเหมือนกันนะ อ่าให้ถูกตามกฎหมายแล้วกันเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาล